อุบัติเหตุที่หยิบมาเล่าให้ฟังวันนี้เนี่ย

เป็นเหตุการณ์สยองแล้วก็หดหูมากนะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นครอบครัวหนึ่งเขาขี่มอเตอร์ไซค์มา
มีพ่อมีแม่แล้วก็ลูกน้อยสามขวบกับหนึ่งขวบ
ปรากฏว่าถูกรถกระบะเนี่ยชนมอเตอร์ไซค์ ครับ

ลากมอเตอร์ไซค์ลากร่างพ่อกับแม่ไปใต้ท้องรถด้วยค่ะ
ที่เห็นใช่ไหมฮะกระบะที่วิ่งผ่านหน้ากล้องไปเนี่ย

ใช่ค่ะเพราะอะไรมอเตอร์ไซค์มันติดอยู่ข้างใต้ไง

นี่มีคนเขาจอดรถข้ามถนนไปแล้วเขาเห็นเหตุการณ์แล้วล่ะ

และหลังจากนั้นรถกระบะคันนี้ไม่จอดดูผู้เจ็บ

เพราะว่ามีมอเตอร์ไซค์อยู่ใต้ท้องรถ
แล้วอย่างที่บอกพอลากไปเป็นร้อยเมตรนะ
ร่างของพ่อหลุดออกมาจากใต้ท้องรถก่อน
แล้วร่างของแม่หลุดมาจากใต้ท้องรถตาม

พ่อกับแม่น่ะเสียชีวิตนะ
ลูกก็อาการสาหัสนะคะคุณผู้ชม

ต้องช่วยกันขับรถแล้วก็ไล่ตามกระบะคันนี้นะ
เดี๋ยวไปดูช่วงที่ชาวบ้านเขาขับรถไล่ตามหน่อยค่ะ
เฮ้ย
ทอฐานทอฐานทอสี
๒๗๓๗กรุงเทพฯมหาละคร

มหานคร
ลงแล้วลงแล้วลงแล้วลงคอแล้วลงแล้ว ลงแล้วลงแล้วชนแล้ว
โอ้โหนี่แหละฮะรถคันนั้นก็หนีลูกเดียวเลยนะฮะ

แล้วก็ไล่ตามตลอดแล้วก็เมื่อกี้ที่ได้ยินว่าลงแล้ว
ลงแล้วลงคลองแล้วเนี่ยคือกระบะคันนี้เสียหลักตกคลอง

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณสักทุ่มหนึ่งของวันที่สี่ตุลาที่ผ่านมาเนี่ยนะคะจุดเกิดเหตุเนี่ยอยู่บนถนนสายบ้านสะแมะที่บ้านโกนอำเภอเมืองจันทร์จังหวัด
คนที่ขับรถกระบะคันนี้เนี่ยคือนายราเมฆมาด้วงอายุ สี่สิบเจ็ด ปี
แล้วเขาขับกระบะคันนี้ไปชนกับรถจักรยานยนต์สีแดงขาว
รถจักรยานยนต์เนี่ยมากันทั้งครอบครัวค่ะ
มีพ่อแม่แล้วก็ลูกเล็กอีกสองคน
พ่อเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์ก็คือนายสมปองลุนลาอายุยี่สิบเก้าปี
แม่น่ะซ้อนท้ายมาก็คือนางสาวยุวดีพลเยี่ยมอายุ ยี่สิบแปด ปี
ลูกเล็กที่ว่าค่ะลูกสาวสามขวบกับลูกชายขวบเจ็ดเดือนเอง

ใช่ค่ะแล้วเหตุการณ์นี้เนี่ยเด็กทั้งสองคนเนี่ยสามขวบกับขวบกว่าเนี่ย
น้องได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลศรีสะเกษค่ะ
แต่ว่าพอเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นหลังจากที่กระบะชนมอเตอร์ไซค์แล้วเนี่ยนะ
คือปรากฏว่ากระบะเนี่ยพยายามที่จะเร่งเครื่องแล้วก็หลบหนี
ทั้งที่มีรถมอเตอร์ไซค์ของครอบครัวนี้ติดอยู่ใต้ท้องรถ
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูกราฟิกที่เราทำจำลองให้เห็นเหตุการณ์เนี่ยนะคะ ใช่ฮะ
เป็นจังหวะที่ชนแล้วไม่หยุดไงยังลากมอเตอร์ไซค์
แล้วมีพ่อกับแม่ติดอยู่ใต้ท้องรถไปด้วยค่ะ
หลังจากที่ขับหลบหนีไปแล้วก็เมื่อกี้เป็นคลิปที่มีคนขี่รถจักรยานยนต์เนี่ย
ไล่ตามใช่ไหมครับและทีนี้รถกระบะคันนี้เสียหลักลงคลอง
ไปดูวินาทีในการที่ทั้งพลเมืองดีเนี่ย
เข้าไปควบคุมตัวคนขับรถกระบะกันอีกสักช็อตหนึ่งนะฮะ ตำรวจมาพอดีเลย ลงลงไปดับเครื่องยนต์ลงไปดับเครื่องยนต์ ได้นะครับ คนเจ็บเป็นยังไงบ้างครับ
คือเขาเหมือนบอกว่าไม่รู้ว่าชนอะไรด้วยซ้ำไม่รู้ว่าชนคนนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วเนี่ยคุณผู้ชมถ้าเกิดกระบะคันนี้ไม่เสียหลักตกคลองนะ
คือเดาว่าน่าจะไปต่อแน่แต่ทีนี้พอมาสิ้นฤทธิ์อยู่ตรงนี้แล้วเนี่ย
ก็ต้องตรวจวัดแอลกอฮอล์หน่อยล่ะค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้น

ปรากฏว่าผลออกมานี่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
โอ้โหมันเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดเอาไว้ห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะคะ

ก็ต้องคุมตัวนายราเมฆคนขับรถกระบะ
ไปดำเนินคดีตามกฎหมายที่สภเมืองจันทร์
ทีนี้ค่ะเหตุการณ์นี้อย่างที่บอกว่า
มันสยองสะเทือนขวัญเพราะอะไร
กระบะเนี่ยกลายเป็นลากร่างของพ่อกับแม่ไป
พอขับไปไกลสักร้อยเมตรนะร่างของพ่อน่ะหลุดออกมาก่อน
หลังจากนั้นกระบะก็ขับต่อไปอีกร้อยเมตร

ทีนี้ถ้าเกิดกระบะหยุดตั้งแต่ตอนนั้นน่ะ
ไม่แน่นะพ่อกับแม่อาจจะไม่เสียชีวิตก็ได้
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็เดินทางไปที่บ้านของผู้เสียชีวิตทั้งสองคนเนี่ยนะคะ
ก็ศพแยกไปประกอบพิธีทางศาสนาคนละที่
สำหรับศพผู้เป็นแม่นางสาวยุวดี
ครอบครัวก็นำไปตั้งประกอบพิธีตามศาสนา
ที่บ้านขวาวที่ตำบลหนองใหญ่
ส่วนศพของผู้เป็นพ่อนายสมปองเนี่ยนะ
ก็นำมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิด
ที่หมู่บ้านตาดตำบลตาโกน
บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าเลยค่ะ
โดยเฉพาะแม่ของนางสาวยุวดีบอกว่ายังทำใจไม่ได้เลย
ลูกสาวลูกเขยและหลานเนี่ย

จนทำให้ลูกสาวแล้วก็ลูกเขยต้องเสียชีวิตแบบนี้
นะคะ ก็อยากให้มี สติมั่งไม่ต้อง เมาแล้วไปขับอย่างนี้ค่ะการสูญเสียที่มันสูญเสียไปนี่คือมันรับไม่ได้จริงๆค่ะคือทำให้ญาติ
ญาติเสียใจค่ะ เสียใจมากด้วยนะพอเกิดขึ้นมาความสูญเสียคือเราเสียใจหลานเป็นกำพร้า พ่อแม่เสียทั้งสองคน
เนี่ยค่ะก็คือมีศักดิ์เป็นยายของเด็กนั่นแหละแม่ของคนตายเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าว ทีนี้อาการของเด็กๆทั้งสองคนเป็นยังไงบ้าง ครับ
เด็กเนี่ยรอดชีวิตก็จริงอาการสาหัสนะคะยังโคม่าอยู่เลยน้องวัยสามขวบเนี่ยได้รับบาดเจ็บซี่โครงหักสี่ซี่ส่วนเด็กชายลูกชายเนี่ยหนึ่งขวบเจ็ดเดือนเนี่ยอาการก็สาหัสเลือดออกในสมองตับฉีกทั้งสองคนเนี่ยยังอยู่ที่โรงพยาบาลศรีสะเกษอยู่นะคะ นะครับแต่ว่าเนี่ยล่าสุดนะฮะคุณหมอแจ้งว่าอาการของเด็กทั้งสองคนเนี่ยดีขึ้นแล้วนะครับแล้วก็ทางครอบครัวของผู้
ชีวิตทั้งสองคนเนี่ยจะมีการจัดพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศล แล้วก็ช่วงเที่ยงวันนี้นะครับจะเคลื่อนศพจากบ้านไปที่วัดเพื่อทำพิธีฌาปนกิจแล้วนะครับ ส่วนทางฝั่งของผู้ก่อเหตุนะฮะ ด้านแม่ของผู้ก่อเหตุนะครับก็คือนางหนูลักษณ์ขออภัยไม่ได้เป็นแม่แท้ๆเป็นแม่ยายนะฮะ แม่ยายของผู้ก่อเหตุคือคนขับรถกระบะเนี่ย บอกว่าหลังเกิดเหตุก็ได้สอบถามลูกเขย ลูกเขยยอมรับนะครับว่าวันเกิดเหตุเนี่ยดื่ม
แล้วก็มาสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะแต่ทีนี้นายราเมศเนี่ยคนที่ขับกระบะแล้วก็ลากมอเตอร์ไซค์ไปเนี่ยมีความผิดนะ

คือขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ขับรถชนผู้อื่นแล้วไม่หยุดรถให้การช่วยเหลือ

เพราะว่ามีปริมาณแอลกอฮอลในกระแสเลือดหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะคะ

แล้วก็ต้องมีความรับผิดชอบนะฮะต่อชีวิตของคนที่ใช้รถใช้ถนนร่วมกันนะครับ